มึงจะให้กูหยุดงานให้ได้อะนึกออกป่ะ

เมื่อวานทำไมทุกคนต้องคิดว่ามดดำอยู่กับมะตูม

นี่เขาทำงาน เจอกันไง

น่าเสียเพราะว่าแบบว่าที่บริษัทจะเป็นยังไง

นึกออกป่ะเข้าใจเข้าใจเพราะว่าบางคนอาจจะต้องกักตัวช่วงนี้ใครจะมาแทน

ใจว่าจะต้องเป็นยังไงต่อนึกออกปะล่ะนี่วันนี้

ต้องยอมรับเมื่อวานช็อกไม่เคยจัดรายการ

คือไม่ได้เจอมะตูมเอาคุณแม่ชี้แจงหน่อยหลายคน
คือคุยโทรศัพท์คือเมย์จะรู้อยู่แล้วว่าคุยกันทั้งวัน

ที่เราได้คุยกับมะตูมตอนก่อนหน้าที่จะมีโควิดเนี่ยนะคะ

แค่นั้นเองก็คือที่เขาไปภูเก็ต

แล้วก็จบจากตรงนั้นไปคือยังไม่ได้เจอกันอีกเลย
ก็ไม่เคยเจอก็คุยกันตลอดเวลาก็คือ

มะตูมก็แบบเข้ารักษาตัวแล้วนะฮะเขาบอกว่าปอดไม่มีอะไร
คืออาจจะตรวจเจอก่อนไปไปเอ็กซาเรย์มาแล้ว
แล้วก็มีคนก็ถามว่าอ้าวสรุปแล้ววันนั้นปาร์ตี้วันเกิด
ตูมบอกไม่ใช่มันเป็นปาร์ตี้คือเขาแค่แบบว่าไปกินข้าวกับแม่
แล้วเพื่อนมาเซอร์ไพรส์ปรากฏว่าเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่า
ครับผม คือเพื่อนที่มาเซอร์ไพรส์ติดโควิด
เขาก็เพิ่งจะรู้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา มะตูม ใช่แต่เขาไปเจอเพื่อนเจอเพื่อนวันที่เก้าถูกไหมส่วนคนอื่นๆเนี่ยเมื่อกี้ยังมี

เขากินข้าวกับแม่เขาคือเขาก็เก็บตัวอยู่บ้านเขานั่นแหละนึกออกปะอาทิตย์ เขาไม่ได้ไปไหน

นางกลับมานางกลับมาวันน่าจะวันที่สี่หรือไง
เพราะว่านาง เขากลับจากเชียงใหม่แล้วเขาไปภูเก็ตก่อน
ไปภูเก็ตหนึ่งถึงสามใช่ไหมแล้วสี่กลับมา
วันสี่วันจันทร์เรามาอ่านข่าวแล้วเราคุยกับเขานั่นแหละ
คุณแม่อยากจะเข้ามาหาคุณอ๋อไม่ต้องเข้า

กักตัวไปไม่ต้องมาหาฉัน
พอเสร็จแล้วปั๊บจนถึงวันไหนเขาเริ่มมาทำงานที่ตึกนะแม่ที่เขาบอก
ไม่พอหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ไปไหนเลย

กระทั่งวันที่เก้าอะเขาไปทานข้าววันเกิดกับแม่เขา กับตัวเอง ค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนไปด้วยแบบไม่ไม่มากอะ
แต่ถึงเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยเพื่อนรู้ว่าเขาไปที่นี่
เขาก็บอกหลังจากนั้นเนี่ยก็คือมีการทานข้าวร่วมกัน
แต่ว่าแยกเป็นสำรับสำรับนะคือแยกกันไม่เกี่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายแล้วตอนที่จะแยกย้ายกันกลับก็มีการกอด
จนกระทั่งเวลาผ่านไปมะตูมก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย
จนกระทั่งวันที่ล่าสุดเนี่ยวันอังคาร

พยายามโทรหามะตูมว่าเออเนี่ยตัว เพื่อนเนี่ยติดโควิดนะ เพื่อน
แล้วเพื่อนก็พยายามโทรด้วยหลังจากนั้นมะตูมไม่รับโทรศัพท์
เพราะว่ามะตูมเองเนี่ยกำลังเหมือนแบบไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์อยู่กับอยู่กับแต้ว
เขาก็พยายามโทรเพื่อนคนนู้นคนนี้คนนั้นก็พยายามโทรตาม
คืนนั้นมะตูมก็เลยไปตรวจโควิดแล้วก็รู้ผลอีกทีคือเมื่อวานนี้ตอน
หกโมงครึ่งแล้วก็บอกมดดำมดดำก็เป็นคนบอก ในรายการ ฉันรู้ก็คือตอนที่ จัดรายการอยู่เม
มีน่าเขาถึงช็อกไง ช็อกเพราะนางโทรมาแล้วนางก็ร้องไห้ไง

ขาอ่อนเมื่อวานถึงกับต้องไปไหว้
ตึกแกรมมี่ อ๋อเพราะพี่เข้าไปตึกทำงาน
ไหว้สารพระภูมิ วิดีโอคอลอยู่กับผม ฉันไหว้

สรุปแล้ววันนี้นะฮะก็ได้รถพระราชทานนั่นแหละ
มาที่แบบว่าตรวจ ทุกคนพนักงานพนักงานทุกคนที่ตึกแกรมมี่ก็คือคนที่อยู่ในตรงนั้น ตรงนั้นทั้งหมดเลย อยู่ในสตูตรงตรงนั้น

ฉันเห็นเวลาเขาล้างฉันก็ถามว่าล้างความอมหิตของเธอได้บ้างไหม

เข้าใจป่ะคือมึงจะพูดให้กูหยุดงานให้ได้

หนุ่มกูไม่ได้เจอมะตูม
ไม่ใช่ที่พูดไปไม่ได้หมายถึงมดดำ
หมายถึงหลายๆคนเนี่ยที่ไปเจอมะ
สมมุติมะตูมเนี่ยเป็นถูกไหมฮะ

คุณแต้วพี่นวัดอาจารย์ยิ่งศักดิ์

เจอตัวตัวคุณมะตูมเนี่ยในวันจันทร์หรืออังคารเนี่ย

เพราะฉะนั้นคุณต้องกักตัวไปอีกสิบสี่วันถามว่า
หลังจากนี้อีกสักห้าวันเจ็ดวันแล้วไปตรวจ

แต่มดดำเนี่ยเป็นตัวปลีกออกมาแล้ว

มะตูมนะมะตูมเนี่ยไปเจอดีเจแนนวันจันทร์

ดีเจแนนมาเจอมดดำวันอังคาร
เพราะฉะนั้นมดดำเนี่ยถามว่ามีโอกาสเสี่ยงไหม

เขาเจอแนนเนี่ยเจอมะตูมมาแป๊บเดียวเอง

มีไหมมีโอกาสไหมมีแต่มันน้อยมาก

เพราะฉะนั้นก็ยังไม่น่าจะกระจายมาถึงมดดำ

เนี่ยนะฮะเอไทม์ก็คือไม่ว่าจะพิธีกรทั้งหมด

ทุกอย่างพวกเราชาวบ้านเอทามีเดีย
เมื่อวานก็เลยตั้งแต่ห้าขนกันไปตรวจหมดเลย

พวกเราทุกคนในบ้านเอทามพวกเราก็ออกไปตรวจกันหมดแล้ว
ทีนี้เมื่อวานวันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับมะตูม

กับผมเนี่ยสติแตกแล้วคิดอะไรไม่ออกแล้วแล้วแกก็บอกว่าแกไปนี่ไปนี่คือคือ สติ แตกจำ ไล่เรียง เวลาอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าแกร้องไห้อย่างเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่าแกแบบกลัวว่าแบบเพื่อนๆหรือคนที่เจอเนี่ยจะจะลำบากแก จำ ไล่เรียงเวลาไม่ ถูก
ก็เลยแบบพยายามพูดว่าคนนี้คนนี้คนนี้คนนี้อะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าทางคุณพุทธออกก็ออกมาชี้แจงแล้วบอกว่าไม่ใช่

ชาวเนี่ยเจอวันที่ เจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปด
ก็คือก่อนที่มะตูมนั้นจะไป ในงาน เจอเพื่อน
คือเมื่อวานเนี้ยหลังจากที่แบบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นปุ๊บ
อย่างแรกคือฉันก็แบบว่าขอแบบคิวของพิธีกรทุกคน

เมื่อวานนี้แกรมมี่คือไล่เลียงทุกคน
ผู้บริหารลงมามาไล่เรียงกันเองเลย

ฉันไม่มีที่อยู่ฉันอยู่กับเขามาตั้งแต่เด็กแล้วเธอ

คือตอนนี้ทุกอย่างก็คือทำตามกฎระเบียบเรียบร้อย

เพราะคุณแม่หนูคนที่บ้านหนูโทรมาถามว่ามดดำเป็นยังไง

ปรากฏว่าวันนี้คืออะไรรายการ

พวกเราก็คือจะงดก่อน

เมื่อเช้านี้หกโมงเช้าแกก็โทรมาหาแต่เช้าเลยนะครับ
ก็ขอให้ช่วยแจ้งให้ด้วยว่าตัวแกเองเนี่ยไปเจอคุณมะตูม ในวันจันทร์นะฮะ อืม
ไปทำงาน ร่วมกัน อ่าวันจันทร์เสร็จปุ๊บเนี่ยพอมาวันอังคารเนี่ย สิบแปดเหรอคะ
แกก็ไปทำอะไรแกก็ไม่รู้แล้วมาวันพุธปุ๊บเนี่ยแกก็ไปถ่ายรูปร่วมกับทางรัฐมนตรีนะฮะ
สาธารณสุขคุณอนุทินแล้วก็มนตรีช่วยคือทางท่านสาธิต
มีมนตรีช่วยศึกษาคืออาจารย์ดรกนกวันนะครับ
ก็ไปถ่ายรูปร่วมกันอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยปรากฏว่าถูกเรียกตัวตรวจด่วนเลยนะครับ

ปรากฏว่าไปตรวจเรียบร้อยแล้ว ผลเป็นลบ

หนุ่มกรุณาพูดว่ามดดำไม่ได้ไปเจอมะตูม

ก็คือเป็นสัมผัสที่เป็นเขาเรียกอะไรอะ เป็นที่สามอ่าเป็นเป็นเป็นเป็นคนที่สามอะ วงที่สาม ซึ่งคนนั้นก็ไปตรวจมาไม่เจอ คนนั้นตรวจมาไม่เจอ
แต่ก็ยังไม่ได้การันตีว่า อีก สี่ห้า วันจะไม่ได้เป็นหรืออะไรยังไง
เพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกไปสมมุติเจอกันวันนี้พรุ่งนี้คุณไปตรวจเลยเนี่ย
คุณก็ยังไม่รู้ยังไม่เจอหรอกเพราะว่าเชื้อมันยังไม่ได้ออก
หรือมันยังไม่ได้ฟักตัวขึ้นมา มันน้อยคน อืม
แต่ถามว่ามีโอกาสไหมก็มีโอกาสไม่ได้แบบที่จะไม่มีนะ นั่นแหละ
คืออันดับแรกคุณแม่ต้องดูแลตัวเองก่อนและสองคุณแม่คืองดพบปะคน

แม่ไปเจอคนมากมายเดี๋ยวเจอคนนั้นคนนี้คนมาอะไร

ทำไมวันนี้วันนี้เขาทำอันนี้ไกลจังอะพี่
เอาตรงตอนนี้เดินไปไหนถามว่ามดดำเป็นไงบ้างมด
มดดำปลอดภัยมดดำแม่ไปเจอมะตูม

คนอย่างแกก็ไม่ตายดีหรอกต้องทรมานก่อนไม่

ของแกน่ะทรมานก่อนเดือนครึ่งแล้วค่อยตาย

คำถามแรกที่ว่าเออไม่เป็นเลยเป็นใช่ไหมเป็นใช่ไหม

คุณแม่เป็นคนใจดีเพราะว่าพอคุณแม่
ตอนนี้คุณแม่ปลอดภัยแต่คุณแม่ชอบไปเอ็นดูน้องต่างเด็ก

คุณไม่ต้องพักเจอคนอื่นก่อนคุณไม่ต้องรักษาตัวเองเพราะ
คุณแม่ก็อายุอนามก็ไม่ใช่สามสิบต้นคุณแม่ก็สี่สิบแล้ว
นางเมาสิ เผื่อคุณแม่เป็นอะไรไปเนี่ยเข้าโปรงเข้า
ในสังคมไม่มีใครแทนแล้วคุณแม่

เพราะอยากให้คุณแม่เป็นมิ่งขวัญต่อไป

โอ้ไม่ว่าจะเป็นเซวามาดามฟิน
ออร่ามีคือร้องไห้แบบหน้างานคุณแม่แน่นอน
จะไปไหนล่ะคนนี้ไปไหนไม่ไหวหรอกจริง